คุณผู้ชมคะเวลาจอดรถเนี่ยนะต้องระมัดระวังเลยนะคะ
จะเปิดประตูเนี่ยดูก่อนว่ามันมีรถวิ่งมา
มันมีใครอยู่ข้างหลังอะไรหรือเปล่าเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมดู
รถกระบะเนี่ยขับมาแล้วก็เนี่ยค่ะโอ้โห ฟาดเข้าไปเต็มเต็มเลยนะคะ
คือเขาจอดเป็นอันนี้เป็นเพจเฟซบุ๊คหัวร้อน
เขาโพสต์คลิปนี้ไว้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะเนี่ย
รถกระบะที่จอดอยู่เห็นไหมคะเขาเปิดประตูจะลงแต่ไม่ทันดูว่า
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมา ประตูที่เปิดออกมาก็ฟาด
มอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำไปเต็มเต็มเลยอะค่ะซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชม
รถกระบะคู่กรณีขับหนีไปเลยค่ะไม่ลงมาดูดำดูดีอะไรคนเจ็บเลยด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าซอยเสรีไทย ยี่สิบ แขวงคลองกลุ่ม ที่บึงกลุ่มนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามมิถุนายนแล้วล่ะครอบครัวของผู้บาดเจ็บบอกว่า
สามวันแล้วนะทำไมตำรวจถึงยังไม่เรียกตัวรถกระบะคู่กรณีมารับผิดชอบอีกอะ
ในคลิปเนี่ยดูนะคนก็เข้ามาเยอะตำรวจก็อยู่ในที่เกิดเหตุน่ะ
แล้วทำไมยังปล่อยให้รถคู่กรณีหนีไปได้ล่ะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปบ้านของญาติผู้บาดเจ็บนะคะเพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
ย้ายไปรักษาตัวให้ญาติช่วยดูแลอาการ ก็เจอนายอดีศักดิ์ตามจะปก
คนนี้แหละค่ะคือคนที่โดนประตูฟาดเข้าไปจนล้มคว่ำ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยช่วงเช้าเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที
ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านเอื้ออาทรมีนบุรี
จะไปทำงานพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
หน้าซอยเสรีไทยยี่สิบนี่แหละค่ะเขาก็ขี่มาดีดีนั่นแหละ
แต่รถกระบะคันนี้อยู่ก็เปิดประตูพลัวออกมาเลย
เขาก็ไม่ทันตั้งตัวล้มคว่ำลงไปบาดเจ็บแบบนี้เลย
ก็เหมือนทุกวันก็ชนโคร่มก็ให้นั่นแหละฮะก็คือน็อกไปเลย
คือตอนที่ชนนี่คือรู้สึกยังไงบ้างนะก็คือวูบไปเลยนะฮะ
วูบมืดไปเลย มืดไปเลยวูบมืดไปเลยแล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือ
อยู่บนฟุตบาทแล้ว แล้วหลังจากที่เราได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วอะ โอ้
เห็น รู้สึกเสียใจมาก รู้สึกเสียใจมากถ้าที่เห็นในคลิปเห็นแต่
พลเมืองดีอยู่ข้างถนนเขาวิ่งกรูกันลงมา แต่ คู่กรณีเราซึ่งเป็นรถกระบะเนี่ย
เขาพยายามจะปิดประตู พยายามจะปิดประตูเข้าไปเพื่อ คือไม่มีการที่จะก้าวลงมา
เพื่อที่จะมาดูเราบ้างเลยทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งผู้โดยสารของเขา นะฮะ
เรารู้สึกเสียใจตรงนี้ครับ คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนนะ
วันนี้วันที่สิบหกแล้วนะคะสภาพเขายังเป็นแบบนี้อยู่เลยค่ะ
อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยนะคะมีที่ขาขวาบ่าด้านขวากระดูกหายปลาร้าหักค่ะ
นี่คือเขากำลังรอส่งตัวผ่าตัดอยู่กระดูกหายปลาร้าถ้าหักมันขยับไม่ได้เลยนะคะ
ฝั่งที่หักเนี่ยเพราะมันจะเจ็บมาก ซึ่งความคืบหน้าทางคดีสอบถามพันตำรวจเอก
ธีรยุทธ์ใหม่แปงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่ม
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเอง
ตอนนี้กำลังเร่งให้ตำรวจเจ้าของคดีหาพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
ยืนยันนะคะว่าจะตามคดีนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ